สำหรับใครที่เดินทางมาถึงบริเวณท้องสนามหลวงพระบรมมหาราชวัง
หรือกำลังจะเดินทางมานะคะคุณโรสรินมีแอปพลิเคชัน
ซึ่งทางบริษัทเอกชนเนี่ยนะคะเป็นผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน

เราไปทำความรู้จักแอปพลิเคชันนี้พร้อม ๆ กันก่อนเลยนะคะ
ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันสัญชาติไทยนะคะ
จัดทำโดยบริษัทเอกชนค่ะตั้งใจว่าจะใช้แอปนี้
เป็นแหล่งที่จะรวบรวมข้อมูล
น่าสนใจแต่ละจุดทั่วประเทศ
แล้วก็เจาะลึกลงไปถึงระดับย่านเลยนะคะ
โดยอาศัยตำแหน่งปัจจุบันของผู้ใช้งาน
แล้วก็ให้ข้อมูลรอบด้านค่ะทั้งเรื่องของข่าวสาร
เรื่องของร้านอาหารบริการการแชร์การแบ่งปันต่างๆ
แต่ว่าหลังจากที่วันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็เกิดคำถาม หลายคำถามเลยค่ะ
สำหรับผู้ที่ต้องการมายังบริเวณท้องสนามหลวง
จุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากหนึ่งในสมาชิกของบริษัทนี้

เดินทางมาที่บริเวณพระบรมมหาราชวัง
เห็นว่าการให้ข้อมูลอาจจะไม่ตรงกัน
ถามเจ้าหน้าที่คนหนึ่งอาจจะได้อีกแบบหนึ่ง
ถามเจ้าหน้าที่อีกคนนึงอาจจะได้คำตอบอีกแบบ
อาจจะถามประชาชนที่มาร่วมในพระราชพิธีแล้ว

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นจะมีอะไรบ้างที่จะเป็นตัวช่วย

หลังจากนั้นทางผู้จัดก็เลยอาสาที่จะนำแอปพลิเคชันนี้

ซึ่งปัจจุบันทีมงานผู้พัฒนาแอปพลิเคชันโซน
ของทางศูนย์ประสานงานอาสาสมัครธรรมศาสตร์ค่ะ
ในการที่จะอัปเดตข้อมูลที่น่าสนใจ

กับผู้ที่จะมากราบถวายบังคมพระบรมศพนะคะ
ทีนี้บอกคุณผู้ชมในแอปพลิเคชันนี้ทำอะไรได้บ้าง

ที่ตอนนี้แอปพลิเคชันทำงานก็คือย่านอโศก
กับอีกหนึ่งจุดก็คือย่านท้องสนามหลวงนั่นเองค่ะ
หน้าข่าวตรงนี้เนี่ยจะเอาข้อมูลจากทีมข่าว
ก็คือจากหน่วยงานต่างที่มีการสอบถาม
กรองข้อมูลแล้วแล้วก็เชื่อถือได้
มาลงเป็นข่าวมีการอัปเดตตลอด
นอกจากนั้นค่ะประชาชนอย่างเรา
ที่เข้ามาในพื้นที่ท้องสนามหลวง
ก็สามารถเป็นจิตอาสาที่จะให้ข้อมูลได้เช่นกัน
ก็คือมีบอร์ดเอาไว้ให้ได้โพสต์ข้อความต่างๆ
จะมีทีมงานเข้าไปตอบคำถามด้วยนะคะ
รวมถึงยังสามารถดูรายละเอียด
จุดรับส่งจุดให้บริการต่าง
และอีกหนึ่งอย่างที่ดิฉันชอบมากเลยคุณโรสริน
ก็คือความยาวแถวที่ประชาชนไปต่อคิว
เพื่อรอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ปกติแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะอัปเดตทุกๆสองชั่วโมง
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์
โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้บางทีคนเยอะ
ก็จะมีการอัปเดตคือเพิ่มความถี่มากขึ้น

ซึ่งณตอนนี้เนี่ยนะคะข้อมูลต่างๆเนี่ยเราสามารถไปแชร์ภาพได้
แล้วก็ดาวน์โหลดข้อมูลต่างเอ่อ
คือเป็นคนที่ไปตอบกระทู้ด้วย
รวมถึงเราจะเห็นจุดให้บริการอาหาร
แอปพลิเคชันนี้ว่าตรงไหนให้บริการอะไรบ้าง
มีคนถ่ายภาพแล้วก็เอามาลงในแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะคะ
ย้ำกันแบบนี้แล้วใครที่จะเดินทางมา

โหลดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ดิฉันโหลดมาแล้ว
แล้วก็ดิฉันมาดูว่าจุดบริการมันมีอะไรบ้าง
เขาก็จะบอกว่ามีจุดให้บริการ
อย่างอันนี้เรื่องชาร์จแบต นะคะ
หลงทางแบตหมดมาได้ตรงไหน
หรือว่า ณตอนนี้มีบริการอาหารอะไรบ้าง ค่ะ

รวมถึงเรื่องของคิว

ใช่ค่ะว่าท้ายแถวอยู่ตรงไหน

เจ้าหน้าที่เขาก็จะพยายามรวบรวมข้อมูล
ก็จะมีการอัปเดตข้อมูลที่เชื่อถือได้
เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่แนะนำนะคะ